เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน
แล้วเป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุด้วย
เหตุการณ์นี้มาจากถนนลื่นแต่ลื่นจากอะไรเดี๋ยวบอกนะ
พอหลังจากรถชนกันแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือรถที่ตำรวจขับมา
พอขับมาถึงปรากฏว่าพุ่งชนคนค่ะ
แล้วงานนี้นะทั้งตายทั้งเจ็บเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจภูธรคลองแง็กพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพไปตรวจสอบ
รถ ชนกันหลายคันค่ะมีคน เจ็บเยอะเลย เดี๋ยวแต่บ้างบ้างผมถูกรถชนอยู่ นี่บ้าง บ้าง
จุดตรงนี้อยู่ที่ถนนคลองแงะนาทวีที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
คือตอนแรกที่ไปถึงคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอันนี้เป็นรถสองคันกระบะสองคันจอดอยู่ริมถนนเนี่ย

แล้วกลางถนนนะโอ้ยคนเจ็บห้าคนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
แล้วในจำนวนนี้เป็นเด็กผู้หญิงคนนึง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเอาตัวคนเจ็บทั้งห้าส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ
คนขับเนี่ยคือจ่าสิบตำรวจกันตพัฒน์ประยูนสมบูรณ์
แล้วเป็นตำรวจสพนาทวีขับรถกระบะคันนี้มา
สภาพของตำรวจนะที่ขับรถมาชนคนเนี่ยนะ
อยู่ในสภาพที่เมาค่ะเมาไม่ได้ฟังผิดแล้วก็พูดจาวกวนด้วยนะ
สภาพหน้ารถดูดูดูคุณผู้ชมประตูฝั่งคนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงล้อหน้าขวาแตกค่ะ
ตำรวจต้องคุมตัวตำรวจเนี่ยไปที่สภคลองแงะสอบปากคำ
จะสอบรู้เรื่องไหมอะถ้าเกิดว่าเมาแล้วก็พูดจาวกวนขนาดนี้
ทีนี้ตอนที่กู้ภัยกำลังจะเตรียมเอาคนเจ็บทั้งห้าส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
ปรากฏว่าญาติคนเจ็บบอกว่าเนี่ยมันมีคนเจ็บอีกคนนึงนะ
ที่โดนรถชนกระเด็นไปตรงกองดินร่องน้ำข้างทางยังหาตัวไม่เจอเลย
เจ้าหน้าที่ก็หาหากันอยู่สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ
ที่เบลออยู่เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือนายเจริญนกแก้วอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วนะตอนนั้นพอเจอตัวแล้วนะ
เพราะว่ากระเด็นไปอยู่ตรงร่องน้ำข้างทางใช่ไหม
ปรากฏดูเช็คสัญญาณชีพมันอ่อนเหลือเกินค่ะ
รีบนำตัวนายเจริญส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์แหละมันเกิดอะไรขึ้น
นางวชิราเพชรวงเนี่ยเธอเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะเธอนั่งรถยนต์
มากับสามีมากับลูกมากันสี่คนค่ะ

มาถึงจุดตรงนี้รถของคุณวชิราเนี่ยปรากฏว่าถลายไปชนกับกองดิน
แล้วสามีน่ะพยายามประคองรถเข้าข้างทางแล้วแหละ
ปรากฏว่ามีรถสีดำอีกคันนึงน่ะจอดอยู่ในสภาพที่แบบพังเสียหาย
แล้วหลังจากนั้นสามีแล้วก็ลูกอีกสองคนลงมาจากรถ
ก็เลยถามคนขับรถยนต์อีกคันไงว่าเกิดอะไรขึ้น
คันข้างหน้าที่เขาจอดอยู่เนี่ยนะแล้วสภาพรถเขาพังเนี่ย
คันนั้นเขาตอบว่าอ๋อเนี่ยรถผมก็เหยียบกองดินแล้วก็เสียหลักเหมือนกัน
แปลว่าเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยเสียหลักจากกองดินที่มันลื่นๆอยู่บนถนนนะคะ
หลังจากนั้นทุกคนเอาเอายังไงเอายังไงดีคุณผู้ชมดูสภาพสีร่องรอยของกอง ดินเห็นไหมอ๋อนี่ไง

ใช่เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อสองคันเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุแล้วใช่ไหม
งั้นเราไปหักกิ่งไม้เอามาวางกลางถนนดีกว่า
รถหลังที่ตามมาเขาจะได้รู้เขาจะได้ชะลอความเร็ว
ได้ไม่เกิดอุบัติเหตุรถจะได้ไม่พัง
ขับมาจอดอยู่ริมถนนแล้วก็ลงมาช่วยหักกิ่งไม้ที่วางที่ถนนแหละ
แล้วจังหวะนั้นน่ะเท่ากับว่ากระบะคันนี้เขาก็เป็นพลเมืองดีเนาะมาช่วย ใช่
แต่จู่รถของตำรวจมาอย่างเร็วเสียหลักสายไปสายมาไปพุ่งชนชาวบ้านนะคะ
ฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะคะ แฟนก็หวังดี เดินตรงไปที่เนินดินไปหักกิ่งไม้กิ่งอะไรเพื่อแบบกลัวอันตรายคนอื่น มีรถคันสีดำมันขับมาด้วยความเร็วมากเลย แล้วรถคันนั้นแบบมาแบบเห็นแต่ไกลว่า
มาเหมือนเสียหลักกลับมาไวจากโค้งแรกมาไวมากเลยมาไวจนว่าแฟนบอกว่า รถมาเสียหลักเสียหลักวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแบบตะโกนเสียงดังแล้วคือเอาไม่ทันมันมาแบบได้ยินได้ยินเสียงแว่ว
เพราะว่าเพราะว่าอีกคนนึงกระเด็นไปไหนอีกคนนึงเพราะว่าวีโวมันก็ยังไม่ไป
เพราะรอเพราะรออีกคนนึงตกไปไหนคิดแล้วว่าต้องตายคนคนนี้เพราะว่ามันกระเด็นไปไหน
คำว่ากระเด็นไปไหนต้องตาย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะสรุปคือมีรถคันแรกมาเขาเสียหลักก่อนเพราะว่าเจอกองดิน
คันที่สองคือคันที่คุณวัชิรานั่งมาเอาก็เสียหลักเพราะว่ากองดินเหมือนกัน
คันที่สามที่เป็นกระบะแล้วก็มีคนตายอยู่เนี่ย
เป็นพลเมืองดีจอดรถมาช่วยหักกิ่งไม้วาง
แล้วคันที่สี่ซึ่งเป็นรถของตำรวจมาพุ่งชนคันที่สาม
ทีนี้คนที่อยู่บนรถกระบะคันที่สามเนี่ยทั้งเจ็บแล้วก็ตาย
เจ็บไปห้าตายหนึ่งนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ศพของผู้ตายเนี่ย
ศาสนาที่วัดสืบสุขที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะบอกแค่สั้นอยากให้ฝั่งผู้ก่อเหตุ
คือตำรวจชดใช้ค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บทั้งหมด
แล้วก็ต้องดูแลนี่ไงสามีเธอก็เสียชีวิตไป
แล้วปกติสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
กลายเป็นว่าต้องเสียเสาหลักไปด้วยนะคะ
ทีนี้ทางตำรวจสพคลองแงะก็เปิดเผย
ว่าตอนนี้ยังรอสอบปากคำคนเจ็บ

รวมถึงจะต้องตรวจเลือดนะ
ตรวจเลือดตำรวจว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่า
แล้วก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
เบื้องต้นเนี่ยคืออย่างที่บอกค่ะ
เห็นสภาพของตำรวจเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วมาเกิดเหตุแบบนี้โอ้โหอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุ
แล้วมันไม่ใช่แค่ถนนลื่นเพราะว่ากองดินแล้วไง
อันนี้มันน่าจะมาจากความเมาหรือเปล่า